เอาละเมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์
ก้าวไกลกับเพื่อไทยเกิดขึ้นมันก็ชัดเจนแล้วนั่นแหละครับ
ถือว่าเลิกกันจบแล้วใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ค่ะก็เมื่อวานนี้ก็มีการมา มารายงานให้มามาแจ้งให้ทราบค่ะเมื่อวานนี้นะคะมา
ทางพรรคเพื่อไทยแกนนำทีมเจรจาก็มาแจ้งให้ทางทีมเจรจาของก้าวไกลทราบ อ่า
ไม่ได้มาหารือหรือว่ามาอะไรมาแจ้งให้ทราบว่า
มีสองฉบับนะคะ ฉบับแรกเป็นฉบับแปดพรรคร่วม ครับ
แล้วก็มีฉบับเฉพาะสองพักด้วย

เรื่องประธานสภาแล้วฉบับนี้สำคัญด้วยค่ะ
ก็เป็นฉบับที่มีเรื่องการนิรโทษกรรมด้วย

หลังจากที่เราผลักดันเรื่องประธานสภาผู้แทนอะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะ คุณ ใช่
คุณอำมารัฐบอกว่าไม่ได้เป็นการหารือเหรอฮะ
เมื่อวานเพื่อไทยเชิญไปไม่ใช่ว่าหารือคือเชิญไปแจ้งให้ทราบเลยอย่างนี้

ก็มีสามสามท่านของก้าวไกลที่ไป ใช่ไหม ใช่
คุณชัยธวัฒน์คุณสิริกัญญาแล้วก็คุณวิจารณ์

คือไม่ได้มีการแบบยื่นข้อเสนอเรียกร้องให้เราจะปรับ
ปรับตรงนั้นไหมปรับตรงนี้ไหมจะถอยตรงนั้นไหม
อาจจะลดตรงนั้นไหมไม่ไม่ได้มีการพูดค่ะ ค่ะ ครับ
ไม่เคยมาตลอดเลยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่เคย
เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่เคยออกมาจากพรรคเพื่อไทยทีมเจรจา
ที่จะขอให้ทางก้าวไกลถอยไหมหรืออะไรไหมก็ไม่เคย
ไม่เคยมีการพูดเรื่องนี้ตลอดมา
สมมุติถ้าเกิดเขาบอกว่าถอยไหม
ไม่มีใครมาเข้าร่วมเลยเราไม่ได้เสียงเพิ่มเลยถอยไหม

อันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็สสพักด้วยนะคะที่จะมีความที่จะต้องมีมติออกมานะคะ
แต่ถ้าถามในทางส่วนตัวอันนี้เป็นคำตอบส่วนตัวนะคะ
ก็มองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็น มันเป็นต้นต้นตอของปัญหาอะไรต่างๆนานาในประเทศนี้นะคะ
ก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการใช้กฎหมาย
ในตัวบทก็มีปัญหาแล้วก็การบังคับใช้ก็มีปัญหา
เอาไปบังคับใช้กันแกล้งกันทางการเมืองก็เห็นชัด
แล้วก็เป็นต้นต่อของการเอาไปแอบอ้างเอาไปอะไรอย่างนี้

คิดว่าถ้าในจุดยืนส่วนตัวก็ไม่ถอยค่ะ
และทางพักก็มีท่าทีมาตลอดว่าก็คงจะไม่ได้ถอยเพียง
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถอยแล้วมันจะมันจะไปต่อยังไง

ก้าวไกลลองถอยหน่อยไหมล่ะลองลดหน่อยไหม

เผื่อเราจะได้โหวตผ่านเป็นนายกตั้งรัฐบาลกันได้เนี่ย
มันก็เป็นสภาวะการปัจจุบันอย่างที่เจอกันอยู่อยู่ดี
มันก็ควรจะถามไหมคะมันก็ควรจะมาคุยไหม
แต่ว่าคือที่ผ่านมาไม่เคยถามไม่เคยคุยเรื่องนี้

ก็ทางพรรคก็จะต้องมีการทบทวนพิจารณาถูกไหมคะ
พักจะได้พักเก้าไกลจะได้ไปต่อถูก

มันก็คือการถอยแล้วในระดับหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเฉพาะของพัก
เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นเพียงข้ออ้างเป็นข้ออ้างจริงยืนยัน
ไม่ว่าจะมีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่มีนะคะเขาก็ผลักให้เราไปเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว
มันมีสัญญาณอะไรหลายๆอย่างที่บอกตลอดมาแต่ว่ามีการรักษาบรรยากาศมีการรักษามารยาท ครับ
ถ้ามันไม่มันไม่ถึงที่สุดมันก็ไม่ควรที่จะออกมาพูดทำลายบรรยากาศการเจรจานะฮะ
แต่ตลอดเวลามาเราเห็นสัญญาณอะไรหลายอย่าง
ครับ อย่างเช่นบอกได้ไหมฮะมันมันมีสัญญาณมาตลอดเลยตั้ง
ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยพอจบเลือกตั้งแล้วก็จับไม้จับมือกันมัน

ก็ได้เห็นบรรยากาศตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่วันแรกที่มีการนัดนัดคุยกันครั้งแรกของแปด
พัก แปดพรรค ที่ ใช่แล้วก็แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกก็ที่ร้านอาหาร
คือก็เห็นบรรยากาศมาตลอดนะคะจนจนกระทั่งก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
แล้วก็โยนไม้ไปให้พักอันดับสอง ลองไปจัดตั้งดู
ก็ไม่เคยได้รับการติดต่ออะไรอีกเลยนะคะก็หายเงียบไป
กระทั่งว่าจะนัดกันวันที่สองสิงหาที่ผ่านมาก็ทราบจากสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะ
ไม่มีการต่อสายมาว่าอะไรแต่แต่ตั้งแต่เนี้ยที่ร้านตั้งแต่ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกสุดใช่ไหมคุณสิทธาใช่ไหมใช่
ที่ที่เชมิลินอะก็บรรยากาศก็ดูหวานแหววดูชื่นมื้นดีไม่ใช่เหรอครับ
ทำไมคุณอำมารัฐบอกมันมีบรรยากาศดู มันมีอะไรมาตลอด
หรืออันนี้คือข้างหน้าที่เราเห็น อ่า หรือยัง
มานั้นคือบางเรื่องก็เป็นมันก็ไม่ควรที่จะเอามาพูดนะคะ
เรื่องบางเรื่องที่มันไม่ถ้ามันไม่มาถึงจุดที่เป็นจุดที่สร้างความผิดหวัง
ให้กับประชาชนมากจริงนะไม่ได้ถึงจุดที่รวมหัวกันนะคะ
ล้มผลการเลือกตั้งตรงนี้ขอพูดคำนี้ได้เลยนะ
มันเป็นการรวมหัวกันเพื่อจะล้มผลการเลือกตั้ง
ล้มฉันทามติของประชาชนที่แสดงออกแล้วผ่านคูหาเลือกตั้งนะคะ
ก็อาจจะถึงจุดที่จะต้องพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องจริง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง